โอเคกลับมา เจอกัน นะฮะ สวัสดีวัน ศุกร์
วันศุกร์อุ้ยมิ้นเธอสวยจังเลยวันนี้เธอทำงานถึงกี่โมง

อะไรอย่างเงี้ย นะ

จริง อืม เหรอคะ

พี่นกน้อยสิพี่นกน้อยให้คิวสามแซ่บหน่อย

เพลงใหม่ออกมาต้องออกแล้วแม่นะ เขาปะคะ

พี่เบิร์ดนะคะพี่เบิร์ดออกออกรายการให้หนูหน่อยนะคะ

เปิดนิดนึงได้ไหมฟังนิดนึงขอนิดนึงได้ไหมแอง
ชีวิตของของเราเนาะพี่เบิร์ตขอเงินด้วยส่งเงินมาด้วย โหมดให้แล้วเจ็บคอเจ็บคอ ใช่ใช่ พูดนิดเดียวแหม ช่วยกันเนาะนี่ไง

แซ่บพี่เบิร์ตมาสามแซ่บให้หน่อยนะหนูโปรโมทเพลงให้พี่แล้ว
ไปดูวันนี้นะคะเรื่องของสอบคอชุดใหญ่
ก็มีการประชุมกันออกมาหลายคนก็ตั้งหน้าตั้งตา
รอว่าเอาล่ะจะมีการปลดล็อกมาตรการต่าง

แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของยอดโควิด
จริงวันนี้ยังตัวเลขพุ่งอยู่
แล้วตอนนี้ก็มีการเร่งหาคนติดเชื้อเข้ามารักษาในระบบ
มีการเตรียมโรงพยาบาลหลักโรงพยาบาลสนามที่จะรองรับผู้ป่วยเอาไว้ด้วยนะคะ
ถ้าไปดูที่จังหวัดอุบลรัชธานีค่ะ
ตั้งแต่หมดช่วงเทศกาลสงกรานเนี่ยปรากฏว่ามีประชาชนติดเชื้อเพิ่มขึ้น
วันหนึ่งสี่ถึงห้าพันคนนะคะ
คณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดเองเขาก็เลยมีการเตรียมสถานที่เอาไว้
สำหรับรักษาผู้ป่วยที่มีอาการสีเหลืองแล้วก็สีแดงคืออาการหนักนะคะ
ให้อยู่ในโรงพยาบาลสนามแล้วก็โรงพยาบาลหลักด้วย
ส่วนผู้ป่วยสีเขียวอันนี้ก็คือรักษาตัวที่บ้านนะคะ
โดยที่ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลรัชธานีก็มีการสั่งการให้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเนี่ย
รณรงค์ให้ผู้สูงอายุออกมาฉีดวัคซีน
ถ้าใครฉีดวัคซีนแล้วออกมาฉีดเข็มกระตุ้นนะคะ
เนื่องจากว่ายอดฉีดเข็มสามมันยังต่ำอยู่
ถ้าเกิดเราเห็นตัวเลขโดยรวมของคนที่มาฉีดวัคซีนเข็มสามเข็มกระตุ้นเนี่ย ยังไม่เยอะพอตามเป้า
ตอนนี้จำเป็นแล้วนะฮะ จำเป็นแล้วนะฮะ จำเป็น
เราพูดไม่รู้ครั้งที่ล้านหรือครั้งที่ล้านหรือมั้ง
เข็มหนึ่งเข็มสองกรุณาลืมมันไปได้แล้ว
เข็มหนึ่งเข็มสองส่วนใหญ่เลยเนี่ยเราฉีดวัคซีนมันหมดอายุ
มันไม่ใช่คือมันหมดมันหมดมันหมดการคุ้มครองของมันไปตั้งนานแล้ว
นึกออกไหมอันนี้มันถึงเวลาที่เราต้องฉีด
อย่าเรียกว่าเข็มกระตุ้นให้เริ่มที่นับเข็มสามเป็นเข็มหนึ่ง ด้วยซ้ำไป เป็นเข็มหนึ่งใหม่ ใช่ ใช่
วันนี้ก็มีการพูดเรื่องของการฉีดวัคซีนในที่ประชุมด้วยนะคะ

ส่วนเรื่องของการพิจารณาปรับระดับพื้นที่สีค่ะ
จากเดิมเนี่ยนะคะเรามีสีแดงสีส้มใช่ไหมคะ

สีเหลืองเนี่ยก็จะปรับขึ้นมาเป็นหกสิบห้าจังหวัดนะคะ
แล้วก็พื้นที่นำร่องท่องเที่ยวที่เป็นสีฟ้าเนี่ยค่ะ
จากเดิมจะมีอยู่สิบจังหวัดปรับเพิ่มขึ้นมาสิบสองจังหวัดนะคะ
ก็จะเพิ่มจังหวัดระยองแล้วก็สงขลาเข้ามาด้วยนะคะ
โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้เป็นต้นไปค่ะ
ส่วนมาตรการเรื่องของการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหาร

ทั้งสีเหลืองแล้วก็พื้นที่ท่องเที่ยวเนี่ยนะคะ
ก็คือว่าก่อนหน้านี้อยู่ที่ยี่สิบสามนาฬิกาตอนนี้
ขยับไปเป็น ยี่สิบสี่นาฬิกาเที่ยงคืนนะคะ
ร้านอาหารขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย
ส่วนสถานบริการสถานบันเทิงผับบาคาราโอเกะ
ถ้าคุณเปิดในรูปแบบเดิมไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ
ก็คือถ้าสมมุติมีการปรับเปลี่ยนเป็นร้านอาหาร
ก็คือสามารถที่จะขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้
แต่ก็มีการขออนุญาตจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดด้วยนั่นเองนะคะ

เราอาจจะแบบว่าตอนนี้คำว่าโควิดเป็นโรคประจำถิ่นกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว

มันเริ่มใกล้เข้ามารู้สึกว่าโอเคแหละเรามีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดถูกต้องไหม
เขาเบื้องต้นเนี่ยเขาจะเอาเป็นโรคประจำถิ่นก่อนกี่จังหวัด

ในแพทย์ทวีสินวันนี้เนี่ยค่ะที่เขามีการสรุปเรื่องของการประชุมมาเนี่ย
ยังไม่ได้บอกว่าจะมีระยะเวลาเมื่อไหร่ถึงจะกลายไปเป็นโรคประจำถิ่น
จริงขึ้นอยู่กับมาตรการหลายอย่างด้วยนะคะ
เพราะว่าเขาจะต้องดูตัวเลขของผู้เสียชีวิต

แล้วก็คูณด้วยร้อยคือเอาง่ายต้องมากต้องต้องไม่มากกว่าศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
แต่ตอนนี้ที่เราเป็นอยู่ในขณะนี้ประมาณสัก ศูนย์จุดสาม กว่า
ต้องปรับลงมาให้ไม่เกินศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
แล้วไม่ใช่ว่าอยู่ดีวันเดียวแล้วจะเป็นโรคประจำถิ่นได้เลยนะคะ
ระยะเวลาเนี่ยศูนย์จุดหนึ่งต้องสองสัปดาห์

ซึ่งมาตรการต่างก็อย่างที่บอกไปว่าตอนนี้ไม่มีการออกมายืนยันว่าวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้จะเปลี่ยนจาก โรคระบาดเนี่ยไปเป็นโรคประจำถิ่นได้หรือเปล่า
ซึ่งวันนี้เอาจริงแล้วจังหวัดที่เราเรียกว่าขาลง
ถ้าสมมุติว่าเราดูการแถลงข่าวของเขาเนี่ย

นครศรีธรรมราชเนี่ยเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างจะสูง ใช่
ใต้ตัวเลขสูงหมดเลยเกือบทุกจังหวัด
ลายเป็นภาคใต้นะฮะภูเก็ตสตูลสงขลายะราปัตตานีนาราธิวาสสิบสอง
ตั้งแต่เพชรบุรีลงกลายเป็นขาลงหมดเลยในขณะที่ต้องระยะทรงตัวเนี่ยอย่างกรุงเทพมหานครของเราเนี่ยเชียงใหม่อย่างเงี้ย
เขาเรียกว่าระยะทรงตัวอย่างเช่นฉะเชิงเทราใกล้ๆปราจีนบุรีหรืออะไรที่ใกล้ๆรอบๆนครปฐม ยังอยู่ระยะทรงตัว
จังหวัดขาขึ้นเขาถามว่าไอ้ขาขึ้นเนี่ยอย่างบ้านแองจี้ยี่สิบเอ็ดจังหวัดเนี่ย
มันอยู่ในขาขึ้น ลำปาง ลำปางนี่คำว่าขาขึ้นถ้าสมมติเขาแบ่งจังหวัดเนี่ยไอ้คำว่าขาขึ้นหนึ่งมัน

หรือในช่วงสงการที่ผ่านมาเนี่ยคนกลับบ้านกันเยอะ
ถูกต้องป่ะเหนืออีสานกลับบ้านกันเยอะ
ก็เลยทำให้เกิดการแพร่ระบาดหนักขึ้นหรือเปล่าตอนนี้เขาว่าอย่างนั้น เพราะว่าตัวเลขจริง
เราก็ยังเห็นว่าประมาณสักสี่หมื่นกว่า
ถึงห้าหมื่นในแต่ละวันอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อีกเรื่องหนึ่งถ้าพี่พูดถึงเรื่องขาลงหรือเปล่าเนี่ย
ตอนนี้เศรษฐกิจเราต้องเดินหน้าต่อไป
ก็เลยมีการพูดเรื่องของการเข้าราชอาณาจักรไทย
อันนี้ถ้าพูดถึงเอาเป็นทางเครื่องบินก่อนนะคะ

เพื่อแสดงหลักฐานวัคซีนแล้วก็ประกันนะคะ
อันนี้คือในกรณีที่คนฉีดวัคซีนครบตามเกณฑ์นะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกยกเลิกการตรวจเมื่อมาถึง
หากพบเชื้อก็เข้าสู่กระบวนการรักษาตามประกัน
หรือว่าตามความรับผิดชอบของแต่ละบุคคล ในกรณีที่ถ้าเกิดเอาเข้ามาถึงปั๊บแล้วเป็นผู้เสี่ยงสูงเนี่ยค่ะก็กักตัวห้าวันสังเกตอาการห้าวันนะคะ
ผู้ที่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีน
หรือว่าฉีดวัคซีนไม่ครบตามเกณฑ์

คุณเข้าประเทศไทยได้แบบคนที่ฉีดวัคซีนครบเลยนะคะ

ว่าคุณไม่ได้ติดเชื้อนะคุณถึงจะเข้าประเทศได้

เข้ามาก็ต้องเข้าสู่ระบบการกักตัวแบบปกติ

เพราะว่าหลายคนก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะ

แต่มันก็จะมีข้อสงสัยหลายอย่างที่แบบว่า
อันนี้ก็บอกว่าระหว่างพำนักอยู่ที่นี่

คือเป็นช่องสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนแล้ว

ที่แบบแตกต่างกันไปแยกกันไปคนละช่องทางอะไรอย่างนี้

เพราะว่าไม่รู้ว่าสัมผัสมาจากอะไรบ้าง

ก่อนหน้านี้เป็นกักเจ็ดใช่ไหมคะ

รอบนี้เปลี่ยนมาเป็นกักห้า

แล้วก็อีกห้าวันก็คือสามารถออกไปข้างนอกได้

หรือว่าไม่ได้ใส่อุปกรณ์อะไรป้องกันเลย

หรือพูดคุยกับคนที่ติดเชื้อโควิด
โดยการมีการไอการพูดอะไรอย่างนี้กันนะคะกิน ข้าวด้วยกัน

ถึงสามวันนะคะ นับกลับไปสองถึงสามวัน

อันนี้คือสำหรับคนที่จะเข้าไก่

หรือถ้าเกิดคุณอยู่ในสถานที่ปิดเนี่ย

อันนี้คุณจะเข้าข่ายว่าคุณเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง
อืมเป็นแบบนั้น

แต่ก่อนพี่ก็เป็นคนรักพ่อเนาะคือใครจะ

เป็นไม่เพราะว่าพี่อะจริงเดี๋ยวต้องบอกก่อน
มีคุณผู้ชมส่งมาเหมือนกันว่าเอ๊ะคุณพี่มดดำ
มีแบบว่าใกล้ชิดแจ็คนี่นาแล้วทำไมไม่กักตัว

จริงกว่าจะมาอ่านข่าววันนั้นน่ะ
ก็คือมันห้าวันห้าวันพอดีเลย

ไปเคารพทงชาติกันสักครู่หนึ่งค่ะค่ะ
นี่เดี๋ยวเมย์จะต้องเล่าซะหน่อยเพราะว่าเมื่อวานที่เรา
พี่หนุ่มเล่าเอาไว้สี่ครอบครัว
พ่อแม่ลูกที่ตอนนั้นบอกไปขายรถกระบะ
หายตัวไปสิบวันลูกร้องไห้
ปรากฏวันนี้มันมีหลายข่าวเหลือเกิน
ข่าวบอกว่าเดินทางไปเมืองนอกแล้วใช่
บางข่าวบอกอุ้ยหลังจากติดหนี้ติดสินไปสิบสิบล้าน
ตอนนี้ไปหมดแล้วเดี๋ยวให้เมย์มาสรุปไล่เลียง
ทางพลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีนะคะ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหกท่านก็มีการเปิดเผยความคืบหน้าเรื่องของการตามหาครอบครัวนายนิรุธเนี่ยค่ะ
ที่หายออกไปหลังจากรับรายงานมาเรียบร้อยแล้ว
ก็มีการเร่งทำการสืบสวนข้อเท็จจริงทันที
เบื้องต้นเนี่ยทราบว่าญาติของครอบครัวดังกล่าวเนี่ยค่ะ
สามารถติดต่อกับนายนิรุธได้แล้วตอนนี้ทุกคนในครอบครัวปลอดภัยดีนะคะ
ส่วนสาเหตุที่ต้องหายไปแบบยกครัวอย่างนี้ก็เพราะว่ามีปัญหาเรื่องหนี้สินอยู่จำนวนนึง
ทำให้ต้องหลบหนีไปตั้งหลักซึ่งทางพบชภาคหกเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่ามีการสั่งการให้รีบดำเนินการติดต่อให้ได้เร็วที่สุดเพื่อที่จะนำกำลังเข้าไปช่วยเหลือ
ส่วนทาง เพจอีจันเองค่ะก็รายงานบอกว่าจากแหล่งข่าวระดับสูงนะคะ
บอกว่าตอนนี้เนี่ยสี่พ่อแม่ลูกที่หายตัวปริศนาปลอดภัยดี ทุกคนอยู่ที่ประเทศตุรกี
ก็มีไฟล์ทบินบอกเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีจากสนามบินสุวรรณภูมิ
ครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่ายังไม่มีรายงานเรื่องของการเดินทางไป
โดยไม่บอกกล่าวกับลูกสาวคนโต
ส่วนเหตุผลของการหลบหน้าหายไปแบบนี้

หากมีความคืบหน้าก็จะรายงานให้ทราบต่อไป
เป็นแบบนี้ค่ะ คือมีกระแสข่าวเรื่องวงแชร์ล้มบ้าง
มีกระแสข่าวเรื่องไปยืมเงินไปกู้เงินมา
เป็นหนี้สิบสิบล้านแล้วยังไม่รู้ว่าจะหมุนจะใช้ยังไงแบบไหน ค่ะ
ก็เลยต้องหนีไปตั้งหลักเขาบอกเขาใช้คำว่าตั้งหลักยกครัวก่อน
แต่อันนั้นคือพอยังติดต่อเขาไม่ได้
มันก็เลยยังยืนยันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเขาไปหรือยัง

เท่าที่ได้เห็นมาคือเหมือนเขาพาลูกสาวไปส่งที่เชียงใหม่
ส่งที่หอพักคือน้องก็น่าจะโตประมาณนึงแล้วอะไร
แต่ว่าอีกสองคนยังเด็กอยู่ยังตัวแบบตัวเล็กสิบเอ็ดขวบกับเจ็ดขวบหรือเก้าขวบเนี่ยค่ะ
ก็เลยคิดพ่อแม่เลยอาจจะคิดว่าต้องพาไปด้วยหรือเปล่า
อันนี้ไม่รู้ข้อเท็จจริงว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราต้องรอติดตาม
เพราะว่าตอนนี้ทางพบชภาคหกก็คือสั่งการเลย

ดังนั้นไม่ว่าตอนนี้คือโอเคปลอดภัยเป็นสิ่งที่ดี
แต่หายไปจากกรณีนั้นเพราะอะไร
มันกลายเป็นว่าตำรวจเขาก็จะเร่งติดตามดำเนินคดี
กับเรื่องนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่เห็นเห็นบอกว่าอาจจะมีการแจ้งความดำเนินคดี

มาจากที่ว่าลูกสาวคนโตติดต่อพ่อแม่ไม่ได้
ก็เลยเหมือนไปแจ้งความให้ช่วยตามหากลัวว่าพ่อแม่จะเป็นอันตราย
แต่มันกลายมาเป็นแบบกลับตลปัดแบบนี้
ไปฟังเสียงพบชภาคหกภาคหกฮะ ก็คือปัจจุบันนะก็ทราบว่าเขามีการติดต่อกับ
กรณีนี้นะ ครับ และจะสื่ออาจจะถามว่าเอ๊ะทำไม ค่ะ
เขาจะต้องหลบหนีหลบอะไรก็คือเท่าที่ทราบก็คือเขามี
ปัญหาหนี้สินนะครับก็มากกว่าสิบล้านเหมือนกันนะครับ
ก็คิดคงว่าเป็นปัญหา อ่าภายในของเขาอะเขาคงอยากจะ
ไม่อยากให้เจอเจ้าหนี้ไม่อยากจะให้เจ้าหนี้ติดต่อได้
หรือไอ้ใคร มาทวงมาอะไรเนี่ยนะครับเขาคงรำคาญ
นะครับเขาคง กับครอบครัวเนี่ยหลบหนีไป ทำใจไป อ่า
เหมือนกับ อยู่สงบเงียบสักระยะหนึ่งนะครับ
ก็ก็คิดว่าเขาคง อ่า คงเปิดเผยตัวว่าเขาอยู่ที่ไหนอะไร
คือเขารอรอให้เขา ทำใจได้สักระยะหนึ่งนะครับ
แหละฮะก็เขาบอกว่ารอทำใจสักระยะหนึ่งคงจะมีการเปิดเผยกันมากกว่านี้
เพราะฉะนั้นตอนนี้ถามว่าติดต่อได้ไหมคือติดต่อได้แหละ
ภัยแหละแต่เขาก็ยังไม่ได้บอกว่าเขาอยู่ที่ไหน
หรือข้อมูลมากกว่านี้ก็ยังไม่รู้ค่ะเพราะฉะนั้นไอ้การเดินทางออกไปข้างนอก
ที่จริงเราก็เช็คได้เนอะ ถ้าเป็นสายการบินจริงจริงอะ
ก็เช็คการเดินทางออกนอกประเทศได้อย่างเมื่อกี้ที่มีภาพที่ขึ้นหน้าจอ
เขาบอกว่าเป็นภาพการเดินทางที่สนามบินเพราะว่าเดี๋ยวนี้เวลาเราจะเข้าสนามบิน
เขาจะแคปหน้าเราใช่ไหมตอนยื่นพาสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอันเนี้ย
ก็เดี๋ยวต้องดูแหละว่าว่ายังไงเดี๋ยวคือเชื่อว่าตำรวจเดี๋ยวตามเจอ
เพราะถ้าผ่านออกไปจริงเขาเช็ครายชื่อการเดินทางเข้าเดินทางออก
คือตอนอิมิเกรชั่นที่จะแบบว่าปั๊มพาสปอร์ตเราใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาก็ต้องตามเจออยู่แล้วนะเดี๋ยวก็ เนี่ยอ๋อเขาบอกว่าเนี่ย
ภาพเดินทางล่าสุดนี่ไง เดี๋ยวก็ติดต่อได้แหละคิดว่าเดี๋ยวคงคงค่อย
ตอนนี้ปลอดภัยแต่อาจจะไปตั้งหลักเพราะว่าไม่รู้ว่ากรณีอะไรถึง
ใช่มันมีแต่ข่าวลือว่ามีหนี้สินผัวพันธุ์
หรือแบบว่าตอนนี้ขอกลับไปตั้งหลักก่อนเดี๋ยวจะกลับมาเคลียร์ใหม่
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องติดตามมาดีดีเพราะว่าแรกแรกเราคิดว่าโอ้โห
มันจะเป็นคดีใหญ่โตเป็นมีการหายตัวคือกลัวหลายคนกลัวโดนอุ้มฆ่าอะไรอย่างนี้
ต้องแบบโดนอุ้มฆ่าทั้งครอบครัวเพราะติดต่อไม่ได้สักพักนึง
มันก็เริ่มเอ๊ะแปลกว่ะทำไมมีการขายรถเกิดขึ้นใช่
การเดินทางออกนอกประเทศแล้ว อะเดี๋ยวรอดูคิดว่าพรุ่งนี้น่าจะมีข้อ
มูลออกมาเพิ่มเติมทางตำรวจน่าจะติดต่ออะไรได้มากขึ้นนะคะ
พระพ่นไฟที่ขอนแก่นเมื่อวานนี้เรานำเสนอไปแล้ว

สำนักพุทธต้อง สำนักพุทธเขาก็ต้องลง
สำนักพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่นเขาก็ลงพื้นที่
เมื่อวานนี้ที่เรานำเสนอไปคือวัดป่าศรีนาแพงอยู่ที่เมืองขอนแก่นเนี่ยนะฮะ
เขาก็ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีนี่นี่ฟู้

เขาเอาน้ำมันใส่ปากอะเนาะแล้วเป่าเนอะ

ใช่ไหมลูก ไฟมันก็เลยลุก ไม่รู้อะ จะเอาน้ำมันเหรอ

ก็คงใช้น้ำมันอะไรสักอย่างที่มัน

ต่าง เอออะไรอย่างนั้นที่เป่าใส่กระบอง
แต่จริงสมมุติถ้าอมแอลกอฮอล์ก็ติดนะ
ใช่เหมือนที่เวลาเราเชฟมีแบบเอาไปจุดแล้วให้มันติดขึ้นมาไฟอย่างนี้

ใช่ที่เมื่อก่อนถ้าสมมุติเราไปตามเกาะพังงานฟูมุมไปฟูฟูอาจจะเหมือนกัน

ซึ่งเป็นพิธีกรรมที่เขาปฏิบัติมาตลอด

แต่ปรากฏว่าช่วงนี้ที่คนมันน้อยเพราะว่าด้วยจากสถานการณ์โควิดอืม
แล้วเชื่อว่าสิ่งที่เขาทำคือพิธีบวงสวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์
มันก็เลยทำให้เกิดกระแสวิภาควิจารณ์เกิดขึ้น
ปรากฏว่านายสมพรเปิดเผยว่าหลังจากการลงพื้นที่เจ้าอาวาสวัดป่าศรีนาแพง
ก็ได้กระทำตามที่ปรากฏในคลิปวิดีโอจริงไหมทำจริง
โดยเจตนาที่พ่นไฟเพื่อให้คนเห็นว่าไม่ใช่เรื่องอิทธิฤทธิหรือปฏิหารใด
เพราะตัวเจ้าอาวาสเองเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกัน
แต่ภาพที่สื่อออกไปในการทำพิธีบวงสวงเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ได้เหมาะสม
แล้วคนที่เขารักในพุทธศาสนาว่าเอ้ยทำไมพระสงฆ์ถึงมาทำพิธีกรรมแบบนี้
ซึ่งเขาก็มีการเข้าไปดูกุฏิ ของพระองค์นี้ก็แบบมีเป็นแบบชุดของลือสงลือสี

เรื่องต้นเนี่ยทางเจ้าคณะตำบลบ้านค้อเขตสอง
เขาบอกเอาแหละก็ไม่ได้มีความผิดเพราะพระก็ไม่ได้แบบโอ้โห
ไปทำอะไรที่เกินเลยแต่ผิด

แต่ให้เอาหลักพุทธศาสนาเนี่ย

พระพุทธศาสนาเนี่ยทางปัญญาให้แก่ญาติโยมดีกว่า
การรักษาศิลปฝึกสมาธิปัญญาโดยทางเจ้าอาวาสก็เยียว่าเอาล่ะ
จะไม่มีพิธีกรรมอย่างนี้อีกแล้ว ตลอดไป
ยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากความรู้เท่าไม่ถึงการ
ลองไปฟังสักนิดไหมฮะวันนี้อ๋อโอเค

เขาบอกว่าจริงเนี่ยน่าจะเป็นน้ำมันที่เอาไว้เติมไฟแชคอะค่ะ
แต่คุณต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่า

มีบางกรณีที่หยิบน้ำมันผิดค่ะ
ไปใช้น้ำมันสนอย่างนี้มันไฟมันย้อนเข้าตัว
ดังนั้นเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีคุณไปดูแล้วเห็นอ้าวทำได้
เราทำตามไม่ต้องทำตามนะคะอันตรายอยู่ดี
เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่เขาทำอาชีพกระบองไฟ
กายกรรมไฟเล่นไฟต่างพวกนี้เขาเรียนรู้

เห็นว่าโอเคพระสงฆ์ทำพ่นไฟฟู้ฟู้ฟู้
มีแบบไฟขึ้นมาได้แล้วเราทำตามอย่าไปเรียนแบบ
เพราะบางทีเราไม่รู้ว่าน้ำมันอะไรมันถูกหรือมันผิด

ไม่ใช่ว่าน้ำมันทุกชนิดจะทำแบบนี้ได้

เหมือนที่พี่เมย์บอกอย่าทำเลยค่ะ
เข้าหน้าเราอย่างนี้เสียโฉมไหม้หมด

นี่จริงมิ้นยังงงอยู่ว่าทุกคนเป็นลือสีตาไฟได้หมดเลยเหรอค

ฝึกพ่นก็เป็นฤษีแล้วเป็นตาไฟได้

เขาบอกต้องหยุดวันนี้สำนักพุทธเข้าก็ต้องหยุด
อย่างที่เขาบอกพระจริงก็ต้องสอนให้คนเจริญภาวนา

ส่วนเรื่องนี้ต้องไปต่อค่ะสำหรับกรณีรองหัวหน้าอดีตรองหัวหน้าพัก
ที่โดนแจ้งความคดีทั้งข่มขืนอนาจารย์ล่าสุดมีพรากผู้เยาว์เพิ่มเข้ามาแล้วด้วยนะคะ

แต่วันนี้รู้สึกสสนครศรีธรรมราชก็ได้ลาออกหนึ่ง

มีการลาออกวันนี้ในพักประชาธิปัตย์เองมีการเคลื่อนไหวเหมือนกัน
แต่เดี๋ยวเราไปดูก่อนอันนี้ทั้งสิบห้าผู้เสียหาย
ค่ะเดี๋ยวไล่ทีละประเด็นเอาสิบห้ารายก่อน
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยพลตำรวจตรีไตรรงผิวพันธ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลลงมาติดตามสำนวนด้วยตัวเองแล้ว
มาตรวจสอบเลยแล้วแบ่งแยกเลยค่ะว่าทั้งสิบห้ารายเนี่ยแบ่งเป็นอะไรบ้าง
เป็นคดีข่มขืนสามรายกระทำอนาจารย์เจ็ดรายข่มขืนและอนาจารย์หนึ่งราย
อนาจารย์และพรากผู้เยาว์อีกหนึ่งรายคดีขาดอายุความไปแล้วหนึ่งราย
คดีต่างประเทศหนึ่งรายและมีอีกคดีหนึ่งที่กำลังพิจารณาอยู่ว่าจะขาดอายุความหรือเปล่า
รวมทั้งหมดคือสิบห้ารายแล้วขอโทษนะคะไอ้ที่เห็นเป็นแต่ละเคสเนี่ยคือต่างกรรมต่างวาระหมด
วกเข้าไปเลยนะคะโทษถ้าเกิดสมมุติว่ามีการตัดสินเนี่ยยาวนะคะพูดเลย
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะพลตำรวจตรีไตรรงค์บอกว่า คดีล่าสุดเนี่ยที่ว่ากำลังพิจารณาอยู่จำได้ไหมคะ
ที่สิทราเรคคอร์ดที่ทนายตั้มเอาคลิปเสียงมาเปิดเป็นผู้หญิงผู้ชายคุยกัน
เขาบอกว่าตอนแรกผู้หญิงคนนี้จะมาให้การในฐานะพยาน
เพราะว่าเขาได้รับการชดใช้มาส่วนหนึ่งแล้วชดเชยมาส่วนหนึ่งแล้ว

คดีนี้และพฤติการนี้มันยอมความไม่ได้
เพราะฉะนั้นก็เลยเพิ่มมาเป็นอีกหนึ่งคดี

คือเก้าคดีนะคะมีเก้าราย
ส่วนทนายตั้มล่าสุดที่เปิดประเด็นออกมาที่บอกว่า
มีตำรวจยศพลตำรวจตรี
เหมือนจะเข้ามาแทรกแซงชักจูงพยาน

อยากให้ตำรวจรองพบชนเนี่ย
ไปดูโทรศัพท์ของคุณแม่เหยื่อรายนี้ซิ
ว่าเขามีการคุยอะไรกับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่คนนี้บ้าง

ทางผู้กำกับการสอบนลุมพินีนะคะ
เขามีการพูดคุยกับคุณแม่ผู้เสียหายในคดีแรกนี้แล้ว

จะดำเนินคดีกับผู้ต้องหาเหมือนเดิมค่ะ
โดยทางภูมิกับการสอนอลุมพินีบอกว่า

คดีแรกน่าจะสรุปสำนวนได้ในเวลาไม่นานนี้ค่ะ
ตอนนี้เหลือแค่รอหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์

เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามีความคืบหน้าเรื่องการ

พลตำรวจตรีที่เข้ามาแทรกแซงชักจูงเนี่ย
วันนี้ทนายตั้มก็เลยมายื่นหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจนครบานด้วย
ให้ตรวจสอบข้อมูลเรื่องการใช้โทรศัพท์อะไรต่าง
เพราะรู้มาว่าพลตำรวจตรีรายนี้เนี่ย

แล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีเส้นสาย
มีคนรู้จักในพักการเมืองต่าง
ก็เลยอยากให้ไปตรวจสอบหน่อยว่ามีการข่มขู่พยานไหมหรือว่าอย่างไรนะคะ

มั่นใจในข้อมูลที่ได้มาแล้วก็
ตอนที่ให้ข้อมูลอะไรต่างนานา
ไม่ว่าจะเป็นคลิปเสียงที่ออกมาหรืออะไรก็ตาม

เพราะฉะนั้นก็เลยไม่กลัวการถูกฟ้องกลับนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยทนายตั้มมองว่ามันคือภัยสังคม

เพราะว่าโอ้โหผู้เสียหายสิบห้ารายขนาดนี้
มันต้องมีการดำเนินการอะแล้วต้องมีการจัดการ
ซึ่งหลังจากที่เราก็พยายามติดตามความเคลื่อนไหวพักประชาธิปัตย์มานาน
ยอมรับออกมาขอโทษออกมาพยายามแก้ไขอืม
ล่าสุดคนที่เคลื่อนไหวรุนแรงที่สุด จริงแล้วเป็นสอสออยู่คือคุณวิทยาแก้วพาราได
ใช่ค่ะลาออกเลย ไม่รู้เป็นมากี่สมัยแล้วด้วยนะ
เขาอยู่เขาบอกโอ้โหเขาอยู่กับประชาธิปัตย์มาแบบแทบจะทั้งชีวิตเขาอะ
อยู่กับประชาธิปัตย์มาตลอดเขาบอกเขารักพักมาก
และการที่เขาลาออกก็เพราะว่าเขารักพักมากนี่แหละ

เขาอยากเห็นพักมีการรับผิดชอบที่มากกว่านี้
มีการรับผิดชอบที่มันเต็มที่กว่านี้งั้นเขาขอเป็นคนหนึ่งที่ขอประกาศลาออก

เขาก็อยู่ตั้งแต่สมัยนายกอภิษฎอภิษฎมา
แล้วก็จนมาถึงปัจจุบันนี้ในยุคของคุณจุลิน
เขาก็อยู่ในพักปรากฏว่าวันนี้เป็นการ action ครั้งใหญ่นะของพักประชาธิปัตย์ว่าโอเค

ถ้าขับออกจากพักปุ๊บคุณยังมีโอกาสไปอยู่พักใหม่ได้
ถ้าลาออกเองอย่างนี้คือพ้นสภาพพ้นสภาพทันที

แต่อันนี้คือพ้นสภาพการเป็นสอสอทันทีนะฮะ ใช่

อย่างตอนแรกที่คนไปดูว่าคุณจุลินจะแอคชั่นยังไง

ไม่อยากผลักภาระซึ่งคุณวิทยาใช้คำนี้ค่ะบอกว่า
ผมอยากเห็นพักแสดงสปีริตมากกว่านี้

แต่เขาก็บอกว่าที่ลาออกครั้งนี้เนี่ย
มีคนไปถามไงว่าเพราะไม่ถูกเสนอชื่อหรือเปล่า
อะไรยังไงเขาบอกว่าไม่เกี่ยวเลย

เพราะแกก็ควรจะได้เป็นรัฐมนตรีถ้าเอาจริงแล้ว

ที่ลาออกวันนี้เนี่ยคือเรื่องภาพลักษณ์ของพัก

เขาก็อาจจะกลับมาเป็นสอสอพักประชาธิปัตย์เหมือนเดิม
แต่ณวันนี้เมื่อไม่มีใครรับผิดชอบ
ผมก็ขอเลือกปกป้องพัก

น่าจะกลับมาพักเดิมได้ไหมเขาต้องอยู่พักเดิมเออต้องดูอยู่พักเดิมนั่นแหละ
แต่ก็จริงแล้วไม่โอเคกับภาพลักษณ์นะตอนนี้

ถ้าในอนาคตมีการเปลี่ยนแปลงเขาอาจจะกลับมา
เพราะว่าคนจริงแล้วเกิดในเขตของเขาอะไร
ก็เลือกพักของเขาเหมือนพักประชาธิปัตย์เหมือนกัน
แต่อันนี้ถ้าสมมุติไม่มีการรับผิดชอบอะไร
อันนี้คือเป็นการแสดงความรับผิดชอบที่
ที่ชัดเจนที่สุด ใหญ่ที่สุดในในเคสนี้ที่ที่มีประเด็นขึ้นมา อืม เนอะ
วันนี้มะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงหมดจริงข้าวเหนียวมูลหากินยาก

ยังเหมือนยังเห็นทำคลิปอยู่ที่อเมริกาอยู่เลย

ทุกวันนี้ก่อนที่จะต้องให้คนไปจองนะ

เจ๊บอยกะเพราปากแตก

ผัดกระเพรามะม่วง พีคอยู่

คนเขาก็มาทำยำอยู่แล้ว

เปรี้ยวแบบเผ็ดประมาณนึง

มันไม่โดนความร้อนแต่ในกรณีที่

ร้อนบางทีมันน่าจะเละกว่าเราจะ

ม่วงสุกยำจะอร่อยไหม?

มันสดชื่นแล้วมันหอมพี่ไปลองทาน

แบบคือหวานแบบหวานแหลมไปเลยกับ
หวานอมเปรี้ยวถ้าเป็นอันหวานอมเปรี้ยวเนี่ย

นี่ อร่อยมาก

อร่อยมาก สุด

ผลไม้อย่างอื่นผสมบางคนก็จะมีบางคน

พวกธัญพืชต่างลงไปแล้วก็

รูปฉันดู

ตาลเลยอะไรที่เป็นน้ำตาล
เออใช่ เอเอเขา

ช่วยอะไรอย่างเงี้ย เอเต้นด้วยคือทุก

พี่มดมีอยู่วันหนึ่งสาม

บ้านคือมันเป็นกฎเม เบรกกันสัก อืมโอเค

ส่งแชทคุกคามจะกลับมาเล่าให้ฟัง
ตานี้ต้องชนะอายไลเนอร์มิสทีน
อะวันนี้นะครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าพิตตี้สาวสองคนหนึ่ง
เบนเจอร์เพศยี่สิบห้าปีเนี่ยเขาไปร้องเรียนเองนางเสียใจเหมือนกัน
เพราะว่าหลังถูกทหารส่งข้อความคุกคามทางเพศนาง
โดยเจ้าตัวบอกว่าตนเอาจริงแล้วก็น่าสงสารเขาอะ
คือเขาก็ทำงานในร้านเหล้านึกออกป่ะ อย่าไปมองว่ากระเทยทุกคนจะต้องคัน ค่ะ
อย่าไปมองว่าเป็นผู้หญิงสาวสองจะต้องคันหรืออะไรอย่างเงี้ย
มันจะเป็นแค่เฉพาะบางคนบางคนที่เขาถือตัวเขามีเยอะนะจริง
คือตนเนี่ยทำงานในร้านเหล้าแล้วก็มีไลน์แล้วก็มีไอจีเนี่ย
ไว้รับงานซึ่งทหารนายดังกล่าวเนี่ยได้ส่งข้อความมาคุกคามทางเพศอย่างต่อเนื่อง
ตนเนี่ยร้องเรียนเพราะทนไม่ไหวโดยก่อนหน้านี้ตนอะ
รู้จักกับทหารนายนี้ในแอปพลิเคชันหาคู่
นางก็ไปเล่นแอปพลิเคชันหาคู่นั่นแหละเขาก็ใส่เครื่องแบบทหาร
แล้วก็ส่งข้อความคุกคามทางเพศตนเป็นประจำจนถือว่าเป็นภัยสังคมไม่ให้เกียรติตนเป็นอย่างมาก
จึงโพสต์เฟซบุ๊คประจานแล้วก็อยากให้เขาเนี่ยหยุดพฤติกรรมแบบนี้แล้วออกมาขอโทษด้วย
อันนี้ก็คือไปเจอกันในแอปหาคู่ด้วย

แต่อันนี้หนูมันก็สองแง่สองงามเหมือนกันนะ
เพราะหนูก็ไปเจอเขาในแอปหาคู่ คือเหมือนเขามาโพสต์ไว้ในเชิงปรึกษาด้วยเหมือนกันว่า
มันสามารถแจ้งความในข้อหาไหนได้ไหม
คุกคามทางเพศได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ซึ่งวันนี้ผู้บังคับกองพันธหารม้าที่หกจังหวัดขอนแก่นเขาบอกว่า
ตนได้สั่งทำรงวินัยพลทหารแล้วเจ็ดวันครับ
เบื้องต้นเนี่ยเป็นนายสิบของกองพันธุ์
ก็ตอนนี้อยู่ระหว่างราพักร้อนไปเยี่ยมญาติ
โดยได้มีการยื่นลาจดหมายกองทัพไว้หนึ่งเดือนแล้วล่ะ
แต่ตนยังไม่ได้อนุมัติเพราะอยู่ระหว่างตรวจสอบหนี้สินอยู่

นางสวยนางรวยอยู่เธอ
แต่ก็คือนางก็เล่นแอปหาคู่ไปหาคู่มา
แต่เขาบอกว่าเหมือนผู้ชายก็ไปลุกนางเยอะไป

จริงก็คือแบบไม่ให้เกียรตินางนางก็แบบว่า
บางทีอ้าวอย่าลืมนะ นางก็แอบโกรธเหมือนกันนะ
ใช่บางทีพิมพ์กันไปอาจจะต้องนึกถึงใจเขาใจเรา
ซึ่งวันนี้พี่นั่งอ่านคอมเมนต์อะ
เอ้าก็ไปเล่นแอปหาคู่เองนี่ว่ะ

คือต้องทำความเข้าใจก่อนว่าการเล่นแอปหาคู่ไม่ได้แปลว่า

หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรหยามเกียรติได้

คือหลายคนมีการเล่นแอปหาคู่มาหลายจุดประสงค์
คนก็ต้องการเพื่อนคนแฟน
หรือแบบน้องมันหาแบบอย่างคุณแม่เนี่ยเล่นเพราะว่าหาคู่
กลัวไม่รู้เจอใครใช่ไหม

มาเพราะไม่รู้อีไปไปเล่นแอปหาคู่หรือเปล่ายังไม่รู้
ไม่รู้นะเออเราเหมือนไปกินข้าวไปเจอกันอะไรอย่างนี้
สงการฉันไม่เห็นหน้ากันเลยไงเจอช่างผมช่างผม

คิดดีให้ลูกน้องคุณแม่นะ
ไปกินข้าวไปเล่นเกมอะไรอย่างนี้กัน
ไม่มีลูกพี่ว่ามันไปเล่นแอปหาคู่นี่แหละ
แต่ก็แค่แบบว่าวันนี้ไปนั่งอ่านคอมเมนต์

เฮ้ยทำไมน้องคลายแบบ
ลูกสาวฉันกลายเป็นคนผิดไปได้ยังไง
คนก็การบอกว่าการเล่นแอปหาคู่มันผิด

มันก็สามารถเลือกได้ว่าเราถูกใจหรือไม่ถูกใจถูกต้องไหม

แต่บางคนเขาคิดแบบนั้นมาแบบเขาต้องแบบจุดประสงค์เดียวกัน

หนูก็เลยไม่เล่นไม่อยากให้สิ่งเหล่านั้นเข้ามาในร่างกายแล้วก็ในจิตใจ
แต่จริตมากแต่รู้แต่รู้หมดเลยนะรู้รายละเอียด
นี่เปิดมือถือโชว์ได้เลยเนี่ยเช็คย้อนหลังให้ตำรวจกรมไหนก็ได้
ในกองปราบเช็คย้อนหลังเลยไม่มีเลยครับแอปอะไรพวกนี้

เครื่องเดียว เอาสองเครื่องอีกเครื่องไว้สอดส่องเรื่องดาราเรื่องชาวบ้าน

เคยมีหนุ่มหรือใครส่งข้อความมาหาคุณไหม
ไอจีก็ได้ไดเรคไอจีอะมี

ของทีมคุณแม่โดนแชร์เยอะมากเลย

คอร์เซนเตอร์พี่ไง รวมวิรกรรมดาราโดนแก๊งคอร์เซน

ว่ากลายเป็นแบบว่าคอร์เซนเตอร์

กลายเป็นมาอยู่ในข่าวบันเทิงทุกช่อง

วันนี้ดาราโดนคอร์เซนเตอร์อีกแล้วค่ะ

กลายมาเป็นข่าวบันเทิงอะเธอ เออ
เพราะว่าเทคโนโลยีมันอยู่ในทุกคนไงคะ

หนูฟังคลิปพี่หนูก็ขำอะ

ชะนีเก่งเก่งเธอ

ที่จีบแล้วคอลเซนเตอร์เขินอาย

ก็ไม่แปลกนะที่ทุกวันนี้คนแบบโทรเจอกันหรือเล่นแบบเฟซบงเฟซบุ๊คแล้วได้แฟนไม่ไม่แปลกนะแม่

เลยมีการแบบว่าหลอกกันทางเฟซบุ๊คได้ไง

ฉันเห็นนางก็แบบว่าคุยไปอะคนเราแบบขนาดกะแบบว่าเป็นหน้าที่ตัวเองคอร์เซ็นเตอร์โทรศัพท์มา

เสียงพี่น่ารักจังเลยอะอะไรอย่างนี้
ฉันดูไปฉันก็เออว่ามันก็
เหมือนกับเด็กที่ดูซีรีส์วายแล้วจิ้นจิ้นอะ อ่า
อะไรอย่างเงี้ย มันก็ฟังเสียงเหมือนแม่ก่อนแม่ไปบาร์โฮสนึกออกปะ

ออกจากห้องพักดิห้องพักที่แถวรัชดานี่
นั่งรถแท็กซี่ไปผู้ชายบาร์โฮสรอรับหน้าร้านนะ
พอเสร็จสี่ห้าทุ่มผู้ชายก็มาส่งขึ้นแท็กซี่กลับบ้านเนาะ

ทุ่มเสร็จผู้ชายบาร์โฮสออกจากรถ

สะพายกระเป๋ากุชชี่ไอโฟน

นี่ นี่ต้องระวังนะเดี๋ยวนี้
หลอกให้รักเราให้โอนเงินน่ะเออเนี่ย
ก็นี่ไงกระเทยไปเที่ยวบาร์โฮสกันนะตั๊กเนาะ

มายืนเรียกแท็กซี่หน้าปากซอยไงเธอ

จะขับ บี เอ็ม กับช็อปเปอร์ เออ กระเทยยืน
กระเทยยืนโบกรถเนาะ ก็โบกรถไง แต่งหน้าไง
กระเทยช่างแต่งหน้าทำผม เออ
กระเทยอะแต่งหน้าทำผมฉันเสร็จแต่เป็นนู่นไป

ไม่ใช่เราเอาเงินที่ทำงานไปให้เขา
สักพักตอนจะกลับกระเทยช่างแต่งหน้า

สักพักเด็กขับมาเด็กที่เราเพิ่งให้เงินเขาเดี๋ยวผมไปส่งหน้าปากซอยไหมครับ

แต่ผู้ชายคือขับรถกุชชงกุชชี่นอนห้องแอร์

เมื่อก่อนจะมีเด็กอยู่คนหนึ่งมีแฟนแบบไปกิ๊กกันอะไรอย่างเงี้ย
แฟนหรือผัวไม่เอาชัดคนจะได้ชัดเจนว่าแต่
คิดแบบไหนไม่มันเล็กน้อยเลย
วันดีคืนดีเว้ย
ผู้ชายโทรศัพท์มาพี่ครับ ไปจ่ายจอค่าจองบ้านให้พี่ให้ผมหน่อย

ฉันดับนะเถอะฉันดับจริงฉันกลัว
วาง ฉันปิดเครื่องจริงๆถ่ายตักสิฉันปิดตักตักปิดเนาะฉันสั่งปิดนะเธอ

ก็คือไปจ่ายเขาเรียกว่ามัดจำบ้านเหรอคือแบบไปจองบ้านตัวอย่างซื้อบ้านตัวอย่างอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากนั้นคือพี่ก็เก้วเลยพี่หนีไปเลย
พี่หนีสักพักมันก็โทรบอกบอกเขาไปจ่ายเถอะทำไมรู้ป่ะก็คือมันก็ไปรูดได้แค่สได้แสนกว่าบาทสองแสน
ปรากฏว่าผมอะเอางี้กันพี่สมัยก่อนพี่เคยให้ผมพันสองพันเอาเงินติดตัวไปสองหมื่นป่ะ โอ้ย

แล้วก็ให้คุณแม่เอาบัตรไปรูดเพื่อจะเอาแต้มให้คุณแม่

บางทีแบบว่าอาจจะฟังฟังไปแป๊บเดียวแล้วรีบปิด
ผู้ชายซื้อบ้านมันสดนะตั๊กเนาะ
สุดยอดจริงเอ้า
เดี๋ยวนี้โลกมันหมุนเร็ว

ทำอะไรกันอยู่เนี่ยตรงเนี้ยเรานั่งทำอะไรกัน
ฉันเล่าเรื่องพวกนี้อุ้ยถ้าเธอละฟังฉันนะ
ชะนีนั่งฟังบางทีเด็กพวกดาราเด็กอะ

กูไม่มีเรื่องจะเล่าให้มึงฟังแล้วจะนั่งฟังอะไรกันนักหนา

หนูหนูไปทำอะไรมารวยอะลูก

จริง โอ้แต่ล่าสุดผมไม่ประกาศเลยนะ

เขาจะดันใครแต่เขาจะดันออกรายการคชาพาแหละ
ดูเลยคนไหนเขาดันอะ เดี๋ยวเดี๋ยวแจ็คแฟนฉัน อะไรอย่างเงี้ย
สวดให้ทางไลน์ลูก แล้วเขา ออนไลน์ที่บ้าน
ดาราผู้หญิงอยากไปกันเนอะ เออ เด็กผู้ชายที่เชียงใหม่โดนหลอกเยอะมาก

ราชินีคชาพาอะไรทุกคนจะคิดว่าแบบคุณแม่คือตัวแม่หนูไหม

ก่อนอย่างตูมตามออกทุกเทปหลังตูมตามจะแต่งงานไง ไม่มี ตูมตาม เออ หายอะมึงไม่อ่านข่าวอื่นเหรอ เปลี่ยนข่าวสี่ สิบเอ็ดแล้ว เอ้าเหรอไม่เปลี่ยนข่าวแล้วเหรอ เอ้า ถามคุณผู้ชมอย่างนี้เคยมีปัญหากับแมลงหวี่ไหมคะ ตูมตาม ไม่มีละ ตรงเนี้ย เยอะ
บางทีมันก็ตอมตาแล้วมันชอบตอมตา
บางคนก็พยายามหาวิธีว่าจะแก้มันยังไง
ที่ให้มันไม่มาตอมเรานะคะ
คุณลองฟังเรื่องนี้ว่าผลออกมาแล้ว

มีการโพสต์เป็นคลิปป้องกันแมลงหวี่
โดยที่มันไม่ให้มาตอมลูกตาคุณ
ทำยังไงถ้าทำแบบนี้แล้วคุณจะหมดปัญหาเรื่องนี้ลองดูค่ะ
ครับใบตำลึงนะครับ
ช่วงนี้แมงหวี่เยอะนะครับ มันจะตอมตาเรานะครับ
เขาบอกว่าให้เอาใบตำลึงเนี่ยนะครับมาพันที่หัว
แล้วมันจะกันแมงหวี่ได้นะครับ
ก็มาลองทดสอบกันนะครับว่ามันจะกันได้จริงไหม

ถ้าแมงหวี่เยอะนะครับก็ใช้
ใช้เนี่ยใช้ใบตำลึงพันไว้นะครับ

อ้าวเขามาเขียนต่อไหมมีให้ต่อไหมนี่เป็นไง
มันบ่ตอมตาแล้วมันตอมที่อื่น
อย่างนี้มันหมดทั้งตัวเลย
ในวันดังกล่าวเนี่ย นี่ที่บ้านเขามีแมลงหวี่มาตอมหน้าตอมตาก็นึกได้ว่ามีพี่ใน เฟซบุ๊ก เนี่ยเคยบอกเอาไว้ค่ะว่าให้เอาใบตำลึงเนี่ยมาพันรอบหัวเอาไว้ โอ้โฮ
จะกันแมลงหวี่ได้ก็เลยทำตาม โดยหลังจากนำใบตำลึงมาพันรอบหัวผลปรากฏว่าแมลงหวี่มันก็ยังตอมหน้าตอมตาเหมือนเดิม ปรากฏว่า
สรุปก็คือมันไม่ได้ผลนะคะ ต่อมาก็เลยมีคนมาแนะนำบอกว่าให้เอาเครื่องต้มยำเลยค่ะทีนี้
ไม่ว่าจะเป็นตะไคร้ ใบมะกรูดใบกระเพราโหระพาเอามาพันคู่กับใบตำลึงไปเลย
มันจะกันแมลงหวี่ได้สุดท้ายเอาตามตรงนะคะก็ยังกันแมลงหวี่ไม่ได้เหมือนเดิม
จากนั้นก็เลยบอกเอางี้มานั่งกินข้าวซะเลยขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็น

กินผักแก้มเข้าไปด้วยเลยตอนกินข้าว
แต่แกก็เลยบอกว่าแกดีใจนะที่คลิปของแกเนี่ยทำให้หลายคนดูแล้วยิ้มได้

เอาจริงนะแมลงหวี่เนี่ยเป็นปัญหากับนักแสดงเหมือนกันนะ

บทฉากดราม่าเลยซึ้งต้องร้องไห้อย่างนี้
แมลงหวี่มาแล้วเข้าที่ตาปุ๊บ

ก็ดูจะไม่ใช่เพราะว่าเล่นอยู่ฉากอารมณ์หรืออะไรอย่างนี้

มันดูสะท้อนแสงมันจะแว๊บเนาะ

แต่ถ้าเกิดแมลงหวี่ตอมใจมันจะตาย

เออพันสามป่ะพันห้าแล้วมั้ง พันเจ็ด
ของเราเท่าไหร่แล้วว่ะ

เมื่อวานเติมพันเจ็ดฟุ้งขมับเลย
แล้วมันอยู่ได้รู้สึกสามวันเราต้องเติมกันแล้วเนอะเดี๋ยวนี้เนอะ

อากาศร้อนน้ำมันระเหยเร็ว
ช่วงหน้ากลับมากันต่อกับข่าวใส่ไข่ฮะ
อะคิดถึงจริงแล้วคนที่คู่กับพี่หนุ่มกัญชัยจริงคือโอพักจิรานะ

ฉันใช้คำพูดที่คือโอ้หนุ่มนะตั้งแต่แบบว่า
เรื่องอะไรนะไม่รู้ว่าตั้งแต่
แล้วก็ตีท้ายเฉพาะตีท้ายครัวอะตีท้ายครัวน้องคิดว่าอยู่มาบนจอกี่ปีแล้ว

พี่ทำมาสิบหก พี่ทำมาสิบหกแล้วพี่มารับช่วงต่อจากคนอื่นด้วยนะ อยู่ยังยืนยงอะ โอ้สิบหกแล้วเหรอ

คู่จิ้นไม่ได้เพราะอยู่ ว่าสิบนิด นะวันนี้หนุ่มโอ้จริงๆเป็นอะไรที่คู่ขวัญเลยเหรอเธอ
อ คงเรียกว่าคู่ขวัญ อารมณ์แบบพี่แหม่มจินตลากับพี่สันติสุขอะ สมัยก่อนต้องเรียก

คู่ขวัญคุณแม่คู่ก่อนคือกิจศรีภูมิเศษ
ตั้งคำถามว่าว่างคุยกันอีกดีฝ่าอะไรอย่างเงี้ย

เขาคือที่พึ่งพิงทุกอย่างเขาคือกูเกิล
เขาคือพี่ชายที่เวลามีเรื่องตลกหรือเศร้าจะคิดถึงเขา
แล้วก็วลีเด็ดของเขาคือเออใช่ใช่หนู
เออคุณโอแฮชแท็กสวัสดีครับผมหนุ่มกัญชัยครับ
ออใช่เออโอเก่ง
เวลานางโทรศัพท์นางชอบสวัสดีครับผมหนุ่มกัญชัยครับ

หนุ่มหนุ่มฉันจะไปบอกเขาทำไมว่าเธอหนุ่มกัญชัย
ใช่เวลานั่งเขานั่งอยู่ตรงนี้เวลา

สกุลด้วย เออ

เวลาฉันตีฉันกระโดดตีไงเธอ

แต่พี่โอเขาไม่ตีกับพี่หนุ่ม

เห็นไอ้หนุ่มก่อน น่าเห็นไหม อ๋อเขามาเขาอยู่
ก็คืออยู่เคียงข้างทุกเวลา

อื่นเขาชมมดดำเยอะแล้วพี่แบบจริงใจสุดพี่เตือนมดดำ
เออทุกคนที่อ้าวสรุปมดมันดีขึ้นแล้วเหรอ คน
คนก็จะมดดำคนเครียดที่เอทามเครียดกันอยู่

สรุปหนุ่มเอ้านุ่มเอากระทืบซ้ำหรือรักคุณอะ
คือก็ถึงบอกว่าแต่ถ้าสมมุติวันหนึ่งอะอย่างเช่นแบบตอนนั้นย่าย่าเราตายปุ๊บใช่ป่ะ
อือแบบทำอะไรไม่ถูกวันวันแรกย่าตายไง
หันไปปุ๊บก็อ้าวหนุ่มเธอมาตั้งแต่เมื่อไหร่
อะไรอย่างเงี้ยอืมเออก็คืออยู่ด้วยกันมา
หรือพ่อฉันจะบวชอะนางก็จะไป
แต่ถ้าเวลาตีกันปุ๊บแต่เวลาตีกันส่วนใหญ่ฉันเป็น
คนเริ่มตีก่อนไง นี่หลายคนชอบถามนะว่าพี่ตีกันจริงๆหรือเปล่า
หมายถึงทะเลาะกันจริงว่ากันอย่างนี้แล้วแบบโกรธกันไหม

แล้วก็ชอบโทรเนี่ยมดดำเป็นไรแองจี้

อันนี้ที่เห็นในรายการนี้คือเป็นแบบว่าหยิกกำหยอกเฉย
บางทีคุณแม่เขาก็จะแบบมีมุมเขาก็เงียบไปเลย
ไงแองจี้นี่มดดำแปลกนะไม่ตอบโต้เลยพี่ ใช่มี

พี่หนุ่มดูเครียดเออช่วงนี้หนุ่มไม่ค่อยคุย

แต่คือมันก็คือสิบกว่า

เมื่อก่อนอะเช้ากลางวันเย็นจนเมียเขาต้องโทรศัพท์ตามว่า

เวลาตามพี่หนุ่มให้ตามกับพี่มดเออก็คือเมื่อก่อน
แต่ก็คือเขาถึงบอกว่าเมื่อก่อนคืออยู่กัน
แต่ถ้าสมมุติเมื่อก่อนล้วงลับ

แล้วก็มาเจอรายการทุกวันที่อยู่ด้วยกันอีกนะ

สิบกว่าปีที่แบบสิบกว่า
ที่อยู่ด้วยกันเช้ากลางวันเย็นนะคะ
ต้องกินข้าวเย็นด้วยกันทุกวันเป็นเกือบห้าหกปีอะ

นี่ไงไปรักเอ่ย

ของพี่หนุ่ม
ช่วงนี้ Believers ชาวไทย
น่าจะกรี๊ดกันคอแตกไปแล้วนะคะ

จัสตินจะมาจัด คอนเสิร์ตที่ ไทยใช่เขาเคยมาแล้วใช่ไหม

แล้วก็ล่าสุดของล่าสุดคือประกาศแล้วว่า

น่าจะขึ้นแสดงที่ราชมังคลากีฬาสถาน

เขาก็จะเลือกแสดงในสถานที่

เกือบหมดแล้วอะ แต่ยังไม่ได้ประกาศราคานะ

น่าจะสตาร์ทที่ห้าไหม เดี๋ยวนี้

แพงสุดคือสองหมื่นรู้สึก

ศึกแดงเดือดใช่ป่ะคะ แพงสุดสองหมื่นเลยไหมเหรอเออสองหมื่นห้าเลยใช่ไหม อืม
วันจันทร์เรากลับมาเจอกันใหม่นะฮะ

ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา